คุณผู้ชมไปดูคลิปที่เรียกว่าเพลงพาไปก็เลยซ่าไปหน่อยหนึ่ง
แม่พ่อบ้านใจกล้าเพลงพาไปทำยังไงล่ะ
แต่สุดท้ายซ่านักใช่ไหมไอ้แก่ นี่เป็นเสียง อันนี้ใครเรียกคะ?

ซ่านักใช่ไหมขึ้นไปเวทีโอ้โหไปเต้นกับสาวอื่น
เขาจะหยุดซ่าได้อย่างไร
พาไปดูคลิปนี้แชร์ในโลกโซเชียล
เขาบอกว่าต้องดูตอนจบฮาสุดละทีนี้ฮะ
อุตะมันคนละแบบกับบนเวทีเลย
บนเวทีแม่เต้นใหญ่เลยแล้วแดนเซอร์ก็เข้ามารุมเลยนะ

คงคิดอยู่นานก่อนจะปลาขึ้นไปนะ

สิ่งสำคัญคือเอาให้แม่นเลยนะ
ให้โดนเลยนะโดนจุดสำคัญเลยนะ

นี่แหละเลยเป็นเรื่องที่ถูก

แหมซ่านักหรือเพลงพาไป
แต่สุดท้ายจุดจบของพ่อบ้านใจกล้า
ก็ต้องเดินหงอคอตกไปพร้อมกับภรรยา
ลักษณะเหมือนในหนังในละครเลยนะคุณ
ภรรยามาตามถึงขอบเวทีนี่แน่เธอลงมาเดี๋ยวนี้นะ
พอลงมาปุ๊บอากาศ
ลงมาแบบว่า หงิมนะ ค่อย
ดึงดึงอันนี้มีจะกอดคอจะงอ
จะง้อ แต่บนเวทีเป็นอย่างนี้

น่าจะถูกแหละพอดีเบอร์ไว้ไง
แต่ก็ต้องคิดถึงใจพ่อบ้านบ้างนะ

คือตอนนั้นเพื่อนทิ้งเลยนะเพื่อนไม่กล้าเข้ามายุ่งเลยนะ
ตอนหลังเพื่อนคงแซวเฮ้ยเองกลัวเมียนี่ว่ะ

พูดคำเดียวเลยเวลาเมียด่ามาเนี่ยพูดว่าครับ
พูดคำเดียวครับเบา
ไม่อือไม่เถียงสักคำครับนะฮะ
นี่ก็เลยเป็นแฮชแท็กจุดจบพ่อบ้านใจกล้า
พีคสุดตอนสุดท้ายนี่แหละครับ

เลยนำมาฝากให้คุณผู้ชมได้ดูกันแบบขำหน่อยนะฮะ